แต่ว่างูที่นี่มันไม่กินแค่ลูกไก่แต่มันกินไก่ชนเป็นตัวตัวเลยล่ะค่ะ
อ้าวขิงกันตรงนี้แหละว่าใครกินตัวใหญ่กว่ากัน

ชาวบ้านเขาก็เลยตามพี่กู้ภัยมาที่บ้านเลขที่หนึ่งแปดสามหมู่หนึ่งตำบลโคกพุษา

มาเลยค่ะมาตามคำเรียกร้อง ของ คุณ สุชา ครีปุณ ประสบ คนนี้ นี่เอง แล้วลุง เขามาให้ อาหาร ตอน เช้า เขา มาเจอ ว่างูกิน ไก่
เขาบอกว่างูเหลือมมันมาแอบกินไก่ชนในบ้านของเขา
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเนี่ยไอ้ตัวใหญ่ตัวนี้นะ
มันเลื้อยเข้ามาในเล้าไก่
ด้วยความสงสัยว่าถ้ามันร้องแปลกก็เลยเดินไปดู
ปรากฏว่าเจองูเหลือมเนี่ยค่ะกำลังเขมือบไก่ชนพม่าของเขาไป

ก็พี่รัฐาตะเพียนทองยังไงเล่า
เป็นเจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยจังหวัดตราดอ่างจังหวัดอ่างทองนะคะ
มาถึงก็จับแบบสบายชิวง่ายอย่างนี้เลย
พอจับออกมาได้ก็ขึงพืชให้ดู

สามเมตร แต่ดูด้วยสายตาเหมือนจะสามเมตรกว่า

ถ้าผมเป็นเจ้างูเหลือมนะผมจุกแย่นะ

โอ๊ยจะออกแล้วไหลแล้ว

งั้นลงไปในกระสอบเลยละกันเนอ

งูกินไก่ในเล้าเนี่ยไม่ทุกจะเบื่อเหรอคะคุณชนะ

ก็ต้องไปกินในร้าวกินให้ถึงที่
อยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือคุณเคยได้ยินไหม
เคยได้ยิน เหมือนกัน อยากกินไก่ก็ต้องเข้าเล้า
ไม่ไปเข้าร้านสะดวกซื้อร้านอะไรก็มีไก่ขายซุปเปอร์อะไรอย่างนี้

อันนี้มันสดกว่าว่างั้นทีนี้